ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมแฟนคู่หนึ่ง
เขาทำงานอยู่ด้วยกันที่ร้านหมูกระทะไม่รู้ทะเลาะอะไรกันนะคะ
มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงสุดท้ายฝ่ายชายไปคว้ามีด
จ้วงแทงฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเสียเลือดเสียเลือดเยอะนะคะ
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วจังหวะที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะ
ปรากฏว่าก็ยังคงทำร้ายฝ่ายหญิงอยู่เลยค่ะ
แล้วจะทำร้ายกู้ภัยด้วยกลาหลเลยทีเดียว

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือที่สุดแล้วก็ถูกจับกุมได้นะคะ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปกะว่าจะไประงับเหตุเป็นตำรวจจากสภ.ช้างเผือกเนี่ย
คุณเชื่อไหมคือเขาทะเลาะกันบริเวณหลังร้านหมูกระทะค่ะ
ย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วเจ้าหน้าที่เองเขาก็ได้รับแจ้งเขาก็เลยลงพื้นที่ไป
ผู้ชายคนนี้ยังคงทำร้ายร่างกายแฟนตัวเองอยู่เลยอะค่ะ
ผู้ชายก่อเหตุอายุสักประมาณยี่สิบห้าปีไม่ยอมหยุดนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงตัวเองล้มฟุบลง
เจ้าหน้าที่รีบนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมาก่อน
พบว่าเสียเลือดมากเอาไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วผู้ชายคนที่เกาะเหตุยังไม่หยุดคลั่งนะคะ

กู้ภัยก็ต้องวิ่งหนีออกมาเอาชีวิตรอดกันก่อน
โกลาหลสุดท้ายตำรวจรวบตัวได้แบบนี้
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ชื่อว่าคุณธีระเมธินนะคะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุแฟนนุ่มของหญิงสาวที่เสียชีวิต
ทั้งคู่ทำงานอยู่ด้วยกันที่ร้านหมูกระทะตรงจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มีปากเสียงกันทะเลาะกันดังมาก
แล้วจู่ได้ยินเสียงกรี๊ดออกมาจากในห้องครัว
คนในก็วิ่งออกคนนอกก็วิ่งเข้าไปดูค่ะ

ปรากฏว่าพอไปดูเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงแฟนสาว
ทีนี้คุณธีระเมธินก็เลยเอาล่ะเข้าไปห้าม
แต่ผู้ก่อเหตุมีท่าทางเหมือนว่าจะกลับเข้ามาทำร้าย
เขาตัดสินใจโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะ

ก็ตอนที่มาเนี่ยน้องผู้หญิงอยู่กับพื้นแล้วครับ
แล้วก็เขาอยู่คนเดียวครับ
แต่ว่าพอมีเหตุการณ์พนักงานคนอื่นก็วิ่งหนีออกไป

เหลือผู้ชายที่เป็นคนทำร้าย
กับผู้หญิงนอนอยู่กับพื้นครับกำลังนั่งคล่อม
แล้วก็ถือมีด

ผู้หญิง แทงหลายแผลเลยครับ
ผมก็พยายามจะบอกว่าปล่อยผู้หญิงก่อนใจเย็นอะไรอย่างนี้ครับ
พยายามจะให้เขาปล่อยเขาไม่ยอมครับ
ผมจะเข้าไปช่วยเขาก็เอามีดจี้ผมอย่างนี้
ก็ในเมื่อมีคนตายก็ต้องเป็นคดีความนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ